ผู้จำนำเราวันนี้ค่ะ

ก็มันเลิกไม่ได้อะปุ๊ก

นับว่าพ่อกำลังเหงา

แล้วทำไมถึงคิดจะหาแฟนให้พ่อ
อยากให้คนมาดูแลพ่อด้วย
ตอนนั้นอนุบาล
นี่เราจะหาเมียให้พ่อตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอ?

เราก็รีบเก็บเสื้อผ้าเลยเรากลัวไม่ได้ผัว

มรับจำนำ
เกมรับจำนำ เกมรับจำน
สวัสดี

ชยามิตรชัยและเบนพรชิตามาแล้วจ้าพ่อจ้าแม่จ๋า
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะวันนี้สนุกแน่นอน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ
พี่เอจ๋าพี่เคยถามลูกๆไหม
ถ้าวันหนึ่งที่พี่ไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว
ลูกพี่จะหาพ่อใหม่ไหม

ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเบ๊
ที่ถามเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไร
ผู้จำนำเราวันนี้ ทำไม
เขาหาเมียใหม่ให้พ่อเขา
หาเมียใหม่ให้พ่อเขา จริง
มีเหรอ ลูกอยากจะมีพ่อใหม่แม่ใหม่อะไรเงี้ยมีด้วยเหรอ? เอ้า
และทั้งพี่ทั้งน้องเลยช่วยหาให้พ่อ

เรื่องนี้ชื่อว่าหาเมียให้พ่อขี้เมา

นี่ น่าเกลียดน่าชัง
เนี่ยฉันน่ะมีของมาฝาก

โกหกใครเชื่อก็บ้าแล้ว ทำไมอีปุ๊ก หืมมึงเนี่ยนะ
กูอุตส่าห์หวังดีเห็นพี่มึงเพิ่งคลอดลูก กูก็เลยมาฝากมึงยังจะมาด่ากูอีก
พี่ภัยฉันรู้มันจะมาหาลูกค้าพี่อย่าไปเชื่อมัน
คนอย่างมึงเนี่ยนะ สวยก็ไม่สวย หน้าตาก็สู้พี่สาวแท้ๆก็ไม่ได้
คนอย่างมึงอะจะไม่มีผัวไง
กูไม่เชื่อหรอกเว้ย อ๋อไม่เชื่อก็เรื่องของมึง

ก็ได้ไม่ต้องกินมาแล้ว ใจเย็นๆจ้ะยายพร กินก็กินจ้า
ยายพรพูดอะไรฉันก็เชื่อหมดละจ้ะ ไผ่กินนี่นะ
เป็นไง เอ้ย จ้า อ่า

พอเถอะไพ เฮ้ยพี่ฉันยังไหวอยู่ นี่พอได้แล้ว
เอ็งกินตั้งแต่เช้าแล้วกินข้าวกินปลาบ้างเถอะ ไม่เป็นไรพี่ฉันยังไหว

พี่พาย
พี่พาย เอ็งจะเรียกอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ตะวันยังไม่ตกดินเลย กินมาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
อะไรเนี่ยพี่ภัย เอ็งมาช่วยห้ามพี่เองหน่อยสิ
จากที่กินล้างมดลูกอะมันกลายเป็นติดไปแล้วไหม
ก็มันเลิกไม่ได้อะปุ๊กพอไม่ได้กินนะคอมันก็แห้ง
คอแห้งก็ต้องกินน้ำไหมกินตั้งแต่ลูกคนแรก
จนลูกคนที่สองแปดขวบแล้วนะ ถามจริงๆพี่ไม่อยากอยู่เห็นลูกเขาโตหรือไง
นั่นน่ะสิ เลิกกับไพแล้วท้องเองก็ โตแปลกๆขึ้นทุกวันแล้วอะ
พี่ไปหาหมอบ้างเถอะนะเดี๋ยวพี่พาไป
ฉันไม่เป็นไร ฉัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไผ่เป็นอะไรอะไผ่หาคนช่วยก่อนเร็วเฮ้ยไผ่ตื่นก่อน
ภัย ทำไมเองทิ้งพี่ไปอะภัย

เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ทำ
ทำไมอะ เฮ้ย ทำอย่างนี้ทำไม
เองมาห้ามพ่อเองดิ พ่ออย่าพ่อ พ่ออย่านะ ทำไมทำอย่างนี้
แล้วลูกสองคนจะอยู่ยังไง

เองกินเลยพ่อไม่หิว

ตั้งแต่แม่ตายอะพ่อแทบไม่กินข้าวเลย

นับว่าพ่อกำลังเหงา

เอ็งนี่แก่แดดแก่ลมใหญ่แล้ว

นับจัดให้ เอาน้ำนมไหม?
เฮ้ย ไม่เอาอะ รับพร
โอ้ ไม่ดีกว่า โห แล้ว น้าแก้วอะ
ยิ้มไม่ได้ใหญ่ โห อุตส่าห์เสนอให้ก็ไม่เลือกสักคน
ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน สองคนพ่อลูกมา
ขนมกัน เอานะปุ๊กไหม

เย้เย้ อะไร
เหงาอะ ใครแม่เขาเหรอ ก็นั่นน่ะสิเขามาไหมเนี่ย ตัวเจ้าของเรื่องสิ
คุณนับไอ้เจ้าน้องตัวเล็กแปดขวบเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ไม่เล็กแล้วนะ อ่าใช่ เหรอ?
ตอนนี้ตัวมันเริ่มเลยตัวใหญ่มันเริ่มเลย

คุณน้ำจากลพบุรีค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ เนี่ย เด็ก น้อยแปดขวบเลยนะ นี่โต แล้ว

เขาตั้งแต่แปดขวบด้วยนะ ใช่ครับก็เรียกแม่เลย
ย้อนไปหน่อยสิฮะ แม่ภัยคือแม่แท้ๆ ท่านเสียชีวิตด้วยอะไร ครับ ครับ

ยายพรยายแลยายเห็ดอะไรต่างๆเนี่ย

จะเป็นขวดอะไรใส่ติดตัวตลอด

มันก็เลยกลายเป็นสาเหตุให้เป็นตับแข็ง ใช่
ตอนหลังที่แกน็อกไปพอไปโรงพยาบาล
คือเลือดแข็งหมดเลยก็ให้ยาให้อะไรไม่ได้

หมอก็บอกช่วยไม่ได้เดินสายน้ำเกลืออะไรไม่ได้เลย

เนี่ยก็กลายเป็นแบบต้องเสียเข้าไป
พอผ่านตรงนั้นมาเนาะก็เรียกว่าสูญเสียคุณแม่ไปแล้ว ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่น่ารักเมื่อกี้ที่เราเห็นในละครอะ
ก็คือทุกคนอยากให้คุณพ่อมีความสุข
เพราะว่าหลังจากที่คุณแม่เสียคุณพ่อก็ติดเหล้าไหม
นิดนึงครับก็เหมือนกินย้อมใจเมีย
ยเพราะว่าเขารักกันมาก มีบ้างแต่ว่าไม่หนัก จริงๆคุณพ่อดื่มไหม
ได้ติด ขนาดนี้ ใช่ครับแต่ พอแม่เสียเนี่ยหนักอ่า อืม
เลยคือเดินแบบก้มอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยโ ถ
เขาทำได้เหมือนพ่อเขา มาก เหมือน อย่างพี่เอเนี่ยก็ทำไม่ได้ทำไม่เหมือนลองทำดูไหมครับ เหมือน

พ่อตรงไหนหาเมียใหม่ให้พ่ออย่างเงี้ย

พอพูดถึงแบบความความน่ารักของคุณพ่อ

แล้วทำไมถึงคิดจะหาแฟนให้พ่อ

เป็นช่วงที่เขาอะกินหนัก
แล้วก็เวลาดูแลเราเนี่ยมันก็จะน้อยลงนู่น
แล้วเราก็อยากให้คนมาดูแลพ่อด้วย
บางทีพ่อก็อารมณ์ร้อนตีเราอะไรแบบนี้ครับ
เราก็เลยคุยกับพี่สาวเฮ้ย
พี่ถ้าเกิดสมมติจะหาใครสักคนให้พ่อเนี่ย อืม

โอ้ยตอนนั้นอนุบาล

น่าจะดีนะ น่าจะดีนะ ใช่

ใช่เราก็มีข้าวมีอะไรกินมีคนช่วยดูแล เรื่องงาน บ้าน ด้วยดูแล อะไรอย่าง เงี้ยครับ
แล้วคนที่เขาหาไม่ใช่ใครที่ไหนเลย

ไกลตัวมากคนนี้

ทำไมเลือกน้องสาวคุณแม่มาเป็นคุณแม่เรา
เขาดูแลเราตั้งแต่เขาเป็นน้า
อาบน้ำดูแลทุกอย่างดูแลพี่สาวอะไรอย่างนี้

เราก็ไม่มีครอบครัวแล้วก็รักเขาอย่างนี้

ก็เลยต้องเป็นต้องเป็นน้าเท่านั้น

พ่อเขาก็ด้วยความรักเราด้วยนู่นนี่นั่น

ตอนนั้นอยู่โคราชเขาก็พาพี่น้องเขาไปเลย
เราก็รีบเก็บเสื้อผ้าเลยเรากลัวไม่ได้ผัว
ชอบอะ

แสดงว่าพ่อของหนู รักหนู มาก รัก ลูก

แล้วเขาก็คงเห็นนะความดีของน้าปุ๊กอะจริงอะ
เห็นความดีก็เห็นว่าน้าปุ๊กรักลูกจริงๆ

เด็กๆก็จะมีความ สุขมาก ความสุขเออ
มาแทนที่คุณแม่ได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วครับ

มีคนดูถูกดูแคลนกันเนาะครอบครัวเราใช่ไหม

พ่อ ขี้เมาแบบ เนี้ย ลูกจะโตมาได้ดีได้ยังไง พ่อ อะไร เงี้ยไม่ได้ดีหรอก เอ้า แล้วนับได้ยินไหม ได้ยินครับเออมึงเป็นอย่างเงี้ยแหละแล้วลูกมึงก็ตายตายโหงตามมึงแหละอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะพูดใช่ครับแล้วเขาก็จะพูดในทางลบอะไรเงี้ยพ่อมึงก็เป็นแบบนี้แม่มึงก็เป็นนี้เดี๋ยวลูกก็ติดยานะพวกมึงอะไรเงี้ย ที่เขาว่าที่เขาดูถูกเรา วันนี้ มันเป็นอย่างที่เขาพูดไหม จ้ะ ครับ การที่พ่อเรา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

อันนี้ สามพัน ครับ

ตอนนั้นที่เก็บเงินซื้อก็คือลำบากอยู่ครับ

สร้างอาชีพให้พี่สาวได้ ใช้ใช้ทำงานมาตลอด สาม ปี ใช่ค่ะ ค่ะ
เอานี้มาจำนำกับเราแปลว่าถ้าวันนี้ไม่ได้กลับไปต้องหางานใหม่แล้วนะ ฮะ ไปขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ

เคยเอาไปจำนำไหม ไม่เคยครับผมไม่เคยเข้าจำนำเลย
แต่ว่าวันนี้เอามาจำนำกับเรา หลงจู้ปริศนาจะเป็นคนตั้งราคาให้ อืม
นี่แหละครับหลงจู้ของเราทั้งสามท่านที่ปรารถนาเตียงสระผมของคุณนับแหม
แต่ละคนนี่ดูดีมีสง่าราศีเสียจริงๆ
ว่าแต่พี่ๆน้องๆทั้งหลายเขาอยากได้เตียงสระผมไปทำอะไร ให้ราคาจำนำเท่าไหร่ ไปฟังพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ แตงกวานะคะ
ได้ข่าวว่าพี่ชนับเนี่ยจะเอาเตียงสระผมมาจำนำใช่ไหมคะ
แล้วเตียงเนี้ยก็แบบมีความผูกพันกับพี่ชนะค่อนข้างสูงเลย
คือโดยส่วนตัวค่ะ เป็นคนสวยอะเนาะ
เข้าร้านสระผมทุกอาทิตย์เลยอะค่ะ
ก็พี่สนับเลือกแตงกวานะคะ ยังไงก็รับรองว่าให้ราคาสูงแน่นอนค่ะ
แหม เป็นไง คุณแตงกวา
ดูจริงใจ ดูน่ารักดูดีไปหมดเลยครับ
อะคนที่สองคุณการค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อการนะคะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ปกตินะคะจะชอบนัดเพื่อนสาวเพื่อน
เพื่อนมาที่ห้องค่ะ เพื่อมาทำผมทำเล็บ เพื่อเสริมสวยไป
ปาร์ตี้ต่อในตอนเย็นนะคะ ซึ่งปกติแล้วตัวเองอะค่ะ
ไม่มีผมยาวให้ทำก็เลยต้องบังคับเพื่อนให้มาทำผมที่ห้องอะค่ะ
ถ้าหนูได้เตียงสระผมตัวนี้มานะคะ รับรองหนูได้นอนสบาย
ไม่เมื่อยคอเลยค่ะ เพราะปกติแล้วนะคะ
หนูใช้ฝักบัวสระผมจนปวดคอไปหมดเลยค่ะ
คุณพี่มาจำนำกับหนูเถอะนะคะ หนูอยากสบายคอมากๆค่ะ
ดูคนนี้เป็นไงคะ เออ ใจดีนะ ใจดี ใจดี

ก็ถ้าความจำเป็นผมก็น่าจะน่าจะเป็นไปได้นะ

มาถูกที่แล้วนะคะคุณครู
พี่ปูเคยเป็นช่างทำผมมาก่อนค่ะ
ทำผมก็เป็นสะซอยได้ดัดก็เป็นนะคะ
เรื่องทำผมอะพี่ทำมาหมดแล้ว
แต่ตอนนี้ให้ผัวเลี้ยงค่ะ
มาจำนำกับพี่นะคะ คนดีๆอย่างนี้พี่ให้ราคาดีแน่นอนค่ะ

เขาก็ แต่ว่าเขาจะมีของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า

เขาบอกเขามีเขาเคยเป็นช่างทำผม ใช่

สองนะ ใช่ เบอร์สอง

บ้านนี้ดีว่ะ
แต่ว่าอยากจะใบ้ให้นิดนึง

คนที่ให้ต่ำที่สุดเลย หนึ่งพัน บาท

คนที่ให้สูงที่สุดเลยคือ สี่พันสองร้อย บาท

เพราะมันมีผลกับการตอบคำถามด้วยนะ

เอาเอาเบอร์สองตามใจแม่ครับ

คาเลยยืนยันอีกทีนะคะว่านับจะเลือกหลงจู้ปริศนาหมายเลขไหนดีครับ หมายเลขสองครับ เลือกมาแล้วนะคะหลงจู้ปริศนาหมายเลขสองนะคะ
เพราะฉะนั้นเราไปดูคนที่ไม่ได้เลือกก่อนเนาะ หมายเลขหนึ่งค่ะ เออ จ้ะ ในฐา
นะคะ ที่แตงกวาเนี่ยเป็นเจ้าแม่ร้านซาลอนทำผมทำใจ ให้ราคาจำนำไปเลยค่ะที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ นางอยู่ตรงกลาง อ้าวแปลว่าไม่หมายเลขสอง

พี่ให้ หนึ่งพัน กับ สี่พัน อืม

ขอให้โชคดีนะคะทุกคน

โอ้ยหนูดีใจมากเลยค่ะ ที่พี่มาจำนำกับหนู
หนูว่าหนูน่าจะนอนสระผมอย่างสบายไม่ปวดคอ
หนูให้ราคาจำนำกับพี่ไปเลยค่ะที่อยู่ที่
แม่ว่าเบอร์สองนะ

โอ้โห
เห็นไหมแม่ให้โชคกับลูกแล้ว
แม่เลือกหมายเลขสองอะไปดูหมายเลขสาม
ตกลงเลือกพี่หรือเปล่าคะ
พี่ให้ราคาจำนำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ
เย้

นะครับพี่แต่ว่า นับ ครับ
เขาให้ราคานี้มาเพราะฉะนั้นนับเป็นคนเลือกเองด้วย
พอใจกับราคาจำนำนี้ไหมครับ

ถ้าคุณนับพอใจขอเชิญจำนำครับ

แล้วตอนนี้นะคะคุณนับก็ได้รับเงินจำนำ
จากทางรายการไปก่อนเลย สี่พันสองร้อย บาท
โอ้ยนี่เพิ่งเบรกแรกนี่แม่เต้นขนาดนี้

เพราะว่าเบรกสองไอ้ สี่พันสองร้อย มันจะเบิ้ลไปอีกหลายเท่าเลยแม่

แม่เก็บแรงก่อนเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
ตำนานเขาบอกมาว่าพระรามมอบเมืองลพบุรี

โอ้โหลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะ
อยู่ก็ไม่ได้ต้องโหนรถไฟเข้ากรุงเทพกันอะ
หลังจากฮานุมานไปสืบข่าวนางศรีดา
พระรามให้รางวัลอะไรกับหนุมาน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำครับ
ในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย

จำนวน สาม ข้อ ตอบถูก สอง ข้อ
ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำ

แจกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
ตอนนี้นะคะคุณนับก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วนะคะ สี่พันสองร้อย บาท เข้า

ครูนับครับตอนนี้ครูอยู่ที่กาญจนบุรีเหรอครับ

ลพบุรีเกิดที่อำเภออะไรเอ่ย

ตรงนั้นไม่มีครับจะมีอยู่ในตัวเมือง

ลิงที่ลพบุรีนี่เป็นลูกหลานของหนุมานจริงไหมคะหรือว่า จริง ความเชื่อที่โบราณเขาพูดกันมาค่ะ ในในความเชื่อค่ะ อย่างที่เมือง

ตำนานเขาบอกมาว่าพระรามมอบเมืองลพบุรี

ต้องโหนรถไฟเข้ากรุงเทพกันอะ คุณไม่ใช่แบบมีแค่นางสนมนะ
พระรามยังเคยมอบรางวัลอื่นให้กับฮนุมานด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือตอนที่พระรามเนี่ยวานให้หนุมานไปสืบข่าวนางศรีดา
ที่ถูกลักพาตัวไปยังกรุงลงกา
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
หลังจากฮานุมานไปสืบข่าวนางศรีดา

พระรามให้รางวัลอะไรกับหนุมาน

ข้อสองธรรมรงค์
ข้อสามกล้วย

ง่ายไป ใช่ ให้ก็ได้เนาะไปหากินเอาเอง เหลือผ้าขาวม้ากับแหวน

ผมขอตอบข้อหนึ่งครับน่าจะเป็นผ้าขาวม้า

ขอตอบข้อหนึ่งครับผ้าขาวม้า

สงสัยให้แหวนมันธรรมดาไป

เป็นถึงพระรามให้แค่เนี้ย
ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเฉลยกันดีกว่าครับ
ถูกครับ

วันหนึ่งพระรามได้ใช้หานุมาน

ถูกลักพาตัวไปยังกรุงลงกา

ตนสวมใส่ผ้าอะไรอยู่
ก็จะให้หานุมานเป็นรางวัลไปเลย
ได้รับคำสั่งแล้วก็เหาะไปยังกรุงกงกา
พบกับนางศรีดาเสร็จแล้วก็ทูลลากลับ
แถมไม่กลับเปล่านะคุณ
ฆ่ายักษ์ตายไปหลายตนเลยทีเดียวเชียว

รีบกลับมารายงานพระรามอย่างมั่นใจเลยค่ะ

ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลย
ว่าพระรามกำลังอาบน้ำอยู่

ก็คือนุ่งแค่ผ้าผืนเดียว

ค่ะในเมื่อพระรามรับปากเอาไว้แล้วเนาะ
ก็เลยเอาผ้าที่ตนนุ่งอยู่เนี่ย
ซึ่งเป็นผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะ

ตอบคำถามหนึ่งข้อ

ตอนนี้มีเงินสะสม สี่พันสองร้อย บาท

ก็ยังสามารถถ่ายของได้สำเร็จด้วย

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สอง

ร้อยบาท ที่ครอบครัวของเรา
มีคนเป็นแม่ค้าขายอาหารด้วยนี่นะ

ขายก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งค่ะ อ่า
แล้วลูกๆทำอาหารเป็นไหม

ต้มยำผัดอะไรพวกนี้ครับ

พอทำอยู่ครับแต่ว่าที่บ้านไม่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
อย่าบอกนะครับว่าคำถามนี้เกี่ยวกับแกง

สบายเลยใช่ไหมสบายครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า

ใดไม่ใช่ส่วนผสมของแกงเทโพ
ข้อหนึ่งน้ำมะขามเปียก

ข้อสามชะอม

เพราะว่าผมอยู่ฝรั่งเศสมาก่อนไงครับ

อันนี้อันนี้เมนูโปรดพ่อด้วยครับ

จบเลยเพราะแม่เคยทำอะแม่ตอบ

ครับขอตอบข้อสามครับชะอมครับ
ข้อสามนะคะชะอมค่ะ

ข้อนี้ต้องยกให้แม่ครัวเขาละครับ
ตอบมาแบบไม่มีลังเลเลย
หากตอบถูกข้อนี้ก็จะไถ่เตียงกลับบ้านได้สำเร็จ

ไปลุ้นข้อหน้าแล้วกันนะครับ

ดีใจชนลูกเลย

ไคร้ขารากผักชีพริกไทย
กระเทียมเกลือแล้วก็กะปินะครับ

เขาใส่ปลาเทโพนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย

เขาก็เลยใส่หมูสามชั้นแทนปลา
แล้วก็เลยเรียกว่าแกงหมูเทโพ
ถูกต้องแล้วนะคะนี่
ตอบคำถามสองข้อนะคะตอบถูกทั้งสองข้อเลยนะคะ
มีเงินสะสมอยู่ แปดพันสี่ร้อย
และที่สำคัญคือ ไถ่ของสำเร็ จไถ่ ของ สำเร็จ
ยินดีด้วยนะครับคุณครูถ่ายของก็สำเร็จนะครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท

เกมโชว์ครับ ใช่ เกมโชว์
ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มมีละครมาลงที่ช่องไทยรัฐของเราเยอะแล้วนะครับ
แต่จริงๆไทยรัฐเราก็ดูไปแล้วก็ยิ้มได้ทุกรายการเลยนะ
หนูก็ดูนะแชร์ข่าวสาวสตรอง

มันเกี่ยวกับคำพูดติดปากของ

คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า

คชาพาตันเจริญ
ภาคภูมิพันธ์สถิตย์

ไม่น่าใช่คุณภาคภูมิคุณภาคภูมิไม่น่าจะอุ้ยเนาะ ไม่ใช่ครับไม่
จะอุ๊ย เหลือคุณมดดำกับพี่หนุ่ม
คุณมดดำไม่อุ้ยอะ ดูแล้ว พี่มดดำไม่อุ้ย

พี่หนุ่มกรรชัย ใช่ไหม
เพราะว่าสองคนนี้เพราะว่าเขาชอบแบบ
ชอบแซวกัน อุ้ย ใช่ชอบแซวกันขอตอบครับ
ว่า ข้อหนึ่งครับ กรรชัยกำเนิดพลอยครับ
ตอบมาแล้วข้อหนึ่งนะคะกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ

วิเคราะห์กันอยู่นานเลยล่ะครับข้อนี้
นึกว่าจะกินหมูซะแล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบกันดี
แต่หากใครไม่ทราบไปฟังเฉลยกันเลย
ถูกครับ

มาแล้วอุ๊ย อุ๊ยเลยนะแล้ว อุ๊ยแบบ นางอุ๊ยทีแล้วแบบ มันเป็นเรื่องทุกทีอะ นะ พอ อุ้ยปุ๊บเป็น เป็นเรื่องทุกทีอะอ่าตอบถูกไปแล้วทั้งสามข้อเลยเนาะโอ้โหไม่น่า
เชื่อไม่พลาดสักข้อเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ
ตอนแรกเลยได้เงินรางวัลไปแล้ว สี่พันสองร้อย บาทเนาะ
แล้วก็เมื่อกี้อีกสะสมไปอีก หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
ตอนนี้มีเงินในกระเป๋าแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
แม่วันนี้เตรียมกระเป๋าตังค์มาใหญ่ไหม

ขอขอถุงดำแม่ครัว

เพราะว่าช่วงหน้าแม่ต้องขนเงินครึ่งแสน

เดี๋ยวกลับมากับรอบแจ็คพอตสักครู่เดียวค่ะ

๕๖๐๐ป่ะแม่ซื้อเปล่า๓๐๐๐

ถ้ามีตังค์จะไปซื้อโทรทัศน์ค่ะ

แตกไหม

ช่วงสุดท้ายของเกมรับจำนำกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้นะคะน้องนับของเรานะมีเงินสะสมอยู่ในกระเป๋าแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
ที่สำคัญกว่านั้นคือไถ่ของ สำเร็สำเร็
กติการอบแจ็คพอตจริงๆจะบอกว่าง่ายก็ง่าย

ไปดูกติกากันอีกทีนึงนะคะว่ากติกาเป็นยังไงค่ะ
แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก
ให้ผู้จำนำได้วิเคราะห์และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย ห้าหมื่น บาท
แต่ถ้าเรียงไม่ถูกต้องแล้วก็เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
ของจำนำโชคในวันนี้คือหวีครับ
แต่นี่ไม่ใช่หวีธรรมดานะครับ เพราะเป็นหวีสุดหายาก
ที่เป็นของที่ระลึกของรัฐบุรุษอย่างพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั่นเองครับ
ที่ด้ามหวีสลักชื่อและลายเซ็นไว้อย่างชัดเจน
หายากแบบนี้ทีมงานก็ไปสรรหามาจนได้นะครับ
เอาล่ะมาตีราคากันดีกว่าครับ
หวีที่ระลึก ใช่แล้วที่เราเห็นอยู่นี่นะ
ไม่ใช่หวีที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะจ๊ะ
เป็นหวีที่มีคุณค่าแล้วมีราคามากเลยล่ะ นะฮะ ใช่
เพราะว่าจะไม่มีผลิตอีกต่อไปแล้วเนาะ

เป็นหวีที่ระลึกจากพลเอกเปรมติณสูลานนท์

ที่ผลิตเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ
แล้วก็มอบให้กับบุคคลสำคัญเท่านั้น

ซี่ทำมาจากเขาสัตว์

บอกว่าจะมีลายเซ็นต์ของท่านด้วยนี่นะ

ราคาเนี่ยมันประเมิน ยากเหมือนกันเนาะ

นับพอจะมีรู้ราคาเครื่องเงินเครื่องอะไรบ้างไหมล่ะ?

คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงหลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่น

น่าจะหมื่น มันหายากอะเนาะ ใช่ มันหายากน่าจะหมื่น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรับบทเป็นหลงจู้แล้ววันนี้

แม่พอฟังประวัติแล้วคุณนับถึงกับตีราคาว่าหลักหมื่นกันเลยทีเดียว

เราไปฟังตัวเลขจากทางรายการกันดีกว่า
ราคาต่ำสุดที่จะเป็นไปได้เลยนะคะก็คือสามร้อยห้าสิบหกบาท

ราคาสูงสุดเลยก็คือ

ผ่านหกพัน อะไรสามหมื่น
หมื่นห้าพัน หกร้อย

หมายถึงถ้ามีตังค์อะซื้อไหม

ห้าพันหกร้อยสามสิบไหม
แม่อายุสามสิบสามที่เสียใช่ไหม

แม่แม่เขาเสีย สามสามค่ะ
แล้วมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างเขาสามเบ็ด

อ๋อ ก็เลยเป็นสามศูนย์เล ค่ะ
ใช่แม่ขอปะห้าหกสามศูนย์นะปะ
แม่ชอบเลขนี้เหรอ เอาเลขเนี้ยครับแม่ว่าสวยก็สวยครับ ใช่ ห้าหกสามศูนย์
ยืนยันราคาของจำนำโชคชิ้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ

ยืนยันมาแล้วนะคะที่เลข ศูนย์ ห้า หก สาม ศูนย์ นะคะ หรือว่า ห้าพันหกร้อยสามสิบ บาทนะคะ
เรามาดูกันครับว่าของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจำนำจริงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เอาอายุคุณแม่มาเรียงเป็นตัวเลขจำนำกันเลยละครับแม่
เป็นวิธีการตีราคาจำนำที่มีรูปแบบเสียจริง
แล้วแจ็คพอตจะแตกอีกหรือไม่มาลุ้นไปพร้อม

แม่ชอบเลขนี้เหรอ เอาเลขเนี้ยครับแม่ว่าสวยก็สวยครับ ใช่
นับครับพี่นับต้องขอบคุณแม่อย่างแรงเลยนะครับ

หวีอันนี้เป็นที่ระลึกเพราะมีลายเซ็นพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ด้ามหวีผลิตจากเนื้อเงิน ที่หวีทำจากเอ่อคาดว่าจะเป็นเขาสัตว์
สะสมซื้อเล่นซื้อขายกันตรงที่
ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง เอ่อ หนึ่งหมื่นห้า

ลบจากเพราะว่าอาจอุปกรณ์ไม่ครบ

แล้วข้างหน้ากล่องจะเป็น เออหนังไก่
เพราะฉะนั้นผมรับจำนำอยู่ที่ ห้าพัน
หกร้อยสามสิบ บาทครับผม ดีใจด้วยนะคุณ
คุณมาฟังก่อนดีกว่าจะดีใจกว่าเดิมนะว่าวันนี้ได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะครับ
ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ได้เงินจำนำไป สี่พันสองร้อย บาท
ได้เงินรางวัลสะสมไปอีก หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
วันนี้รับเงินไปทั้งหมด

และที่สำคัญก็คือไถ่ของสำเร็จ
วันนี้ได้แน่เลยแม่ได้ไหมปูนอะ
ได้ปูนจะไปซื้อทีวีด้วยแยกกับพ่อคนละเครื่องเลย
คราวนี้จะดูไปเต้นไปแล้ว ดูไปเต้นไปเลยค่ะ เปิดช่องเลย
เปิดช่องอะไร ไทยรัฐทีวี แจ็คพอตแตก แล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับครูนับและครอบครัวนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ แจ็คพอตแตกอีกแล้วรายการเราแตกเก่งเก่งเนาะพี่เอ ไม่ จริงครับ
ไทรัตทีวี
ทุกๆวันอาทิตย์ หกโมงเย็นนะคะ ทางไทยรัฐที

ครับใครที่อยากจะจำนำอะไรไม่รู้จะไปที่ไหนมาที่นี่เลยนะครับ
เราให้ราคาดีจริงนะจะบอกให้
และที่สำคัญนะครับได้รอยยิ้มและความสุขและกำลังใจกลับไปด้วยครับ
พวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับ

เป็นเมียหลวง tag team กับเมียน้อย

เฮ้ย
นั่นถอดเสื้อเลยค่ะถ้าไปแผ่เบี้ยเลยอ่า นี่ก็

เออเนี่ย

ท่านนะครับมันเป็นความจริงไหมครับในวันนั้น

ของจำนำชิ้นนี้
มีราคาจำนำจริงอยู่ที่

เกมรับจำ